อุบัติเหตุบนท้องถนนกันหน่อยนะคะ
สาเหตุเกิดจากไม่เคารพกฎจราจรมาอีกแล้วนะคะ
ถามหน่อยค่ะเส้นทึบหมายความว่า

ใครก็ตอบได้สำหรับใครขับรถเนี่ยคือตอบได้
แต่จะปฏิบัติหรือเปล่าเนี่ยคืออีกเรื่อง
อย่างกรณีนี้ไม่ปฏิบัติตามกฎจราจร
ทึบเขาแซงค่ะแซงเสร็จปุ๊บไปประสานงานเลยนะคะ
เป็นกรณีอุบัติเหตุรถแดงสี่ล้อค่ะ
บรรทุกผู้โดยสารมาเต็มคันเลยนะคะ
ลงมาจากบนดอยสุเทพลงมาแล้วปรากฏว่าก็มีรถเก๋งยาลิสค่ะ
บรรทุกนักท่องเที่ยวชาวจีนมาด้วย
แล้วชนประสานงาเขาขาขึ้นนี่ขาลงก็เลยชนกันอย่างจังเลยนะคะ
แล้วก็กู้ภัยมูลนิธิรวมใจ
ได้รับแจ้งแล้วก็ลงพื้นที่ไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บนะคะ
หลังจากที่เกิดอุบัติเหตุรถโดยสารสี่ล้อแดง
ชนประสานงากับรถเก๋งโตโยต้ายาริส

จุดเกิดเหตุเนี่ยคือมันเป็นทางโค้งด้วยเป็นทางโค้งยิ่งอันตราย
ทึบด้วยก็ยิ่งห้ามแสงนะคะ
คือจุดเกิดเหตุอยู่เลยน้ำตกวังบัวบานเล็กน้อย
ไปพบรถทั้งสองคันคือเนี่ยคุณผู้ชม

เพราะดีนะคะว่าเหตุการณ์นี้ไม่มีคนเสียชีวิต
กู้ภัยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่เป็นที่เรียบร้อยค่ะ
สอบสวนนายสมพงศ์แก้วประพาอายุสี่สิบปี
คนขับรถสีล้อแดงเนี่ยนะคะทราบว่า
ก่อนเกิดเหตุได้ขับรถพาคณะชมรมผู้ใหญ่บ้าน

ขึ้นไปเที่ยวบนดอยสุเทพกับรถสีล้อแดงคันอื่น
แต่พอขับลงมาจากดอยสุเทพมาถึงจุดเกิดเหตุ
รถที่ขับอยู่ด้านหน้าได้เร่งเครื่องแซงคันอื่นไป
และมีการแจ้งผ่านวิทยุสื่อสารบอกว่า
ข้างหน้าไม่มีรถขับสวนสามารถแซงขึ้นไปได้เลย
ตัวเองก็เลยเร่งเครื่องแซงขึ้นไปนะคะ
แต่พอมันไปแล้วมันไปชนประสานงาเข้ากับรถเก๋งอย่างจังค่ะ
รถเก๋งคันนี้ก็มีนักท่องเที่ยวชาวจีนนั่งมาด้วยสามคน
เจ้าหน้าที่นำตัวคนขับรถทั้งสองคนไปสอบปากคำเพิ่มเติม
ที่สพภูพิงราชนิเวศ
ก่อนที่จะดำเนินคดีกับคนขับรถสี่ล้อแดงตามกฎหมายนะคะ
คุณผู้ชมจากจุดนี้เดี๋ยวพาไปดูอีกหนึ่งจุดยังไม่หมดนะคะ
อีกจุดเนี่ยเกิดขึ้นที่จังหวัดชัยนาธค่ะ
เป็นกรณีอุบัติเหตุรถบัตรพุ่งชนเข้ากับ ท้ายรถพ่วงสิบแปดล้อ
เป็นรถบรรทุกคือรถบัตรเนี่ยเขาบรรทุกผู้โดยสารมาเต็มคันเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนทางหลวงหมายเลขสามสี่ศูนย์สุพรรณบุรีชัยนาธ
จุดเกิดเหตุอยู่หน้าโรงพยาบาลสรรคบุรีจังหวัดชายนาฏพอดิบบดีเลยนะคะ
ทำให้รถทั้งสองคันก็ได้รับความเสียหาย
มีผู้บาดเจ็บทั้งหมด แปด คนด้วยกัน ในจำนวนนี้อาการสาหัส สอง คน
เจ้าหน้าที่ก็เลยช่วยกันนำตัวส่งโรงพยาบาล
ซึ่งพอไปตรวจสอบไม่พบคนขับนะ
ทั้งคนขับรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อทั้งคนขับรถบัตร
ถามว่าคนขับรถบัตรไปไหนช่วงที่มีการชุนละมุนหนีหายไปแล้วค่ะ
ส่วนคนขับรถพ่วงสิบแปดล้อก็คือนายธีรพงศ์ดกเอีย
ซึ่งจอดรถทิ้งไว้ตรงจุดเกิดเหตุตั้งแต่ช่วงเย็นของเมื่อวานนี้
เขาจอดรถทิ้งไว้เพราะว่าตัวเขามีอาการแน่นหน้าอก
ก็เลยไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลสรรคบุรี
ก่อนที่นายมะลิมณีอินจะขับรถบัตร
ซึ่งมีผู้โดยสารมาเต็มคันมาชนเข้าอย่างจัง
ตอนนี้ตำรวจบอกว่าอยู่ระหว่างการติดตามตัวคนขับรถบัตรคันนี้
มาสอบปากคำแล้วก็ต้องมีการดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
สรุปรถพ่วงเขาจอดอยู่เฉยตัวเองไปพุ่งชน
แล้วตอนนี้หนีหายไปอยู่ อ่า ค่ะ